ไก่ชนที่ภาคใต้ต่อกันเลยเรื่องพนันเหมือนกัน
คราวนี้เป็นพนันออนไลน์คุณ
เจ้าหน้าที่เขาบุกไปจับเลยที่ปฐุมธานี

แล้วก็เจอเจ้าตู้สล็อตไฟฟ้าอีกห้าตู้ด้วยนะคะ
ไปดูบรรยากาศการบุกจับกลุ่มกันนะคะ
โดยนายนิติชัยวิริยานนท์ในอำเภอคลองหลวง
ไปพร้อมกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองค่ะ
ไปบุกจับโต๊ะทายผลพนันฟุตบอลออนไลน์
แล้วก็ยังมีตู้สล็อตไฟฟ้าอีก ห้า ตู้นะคะ

มีเงินสดอีก ห้าพันเก้าร้อย บาท
อกจากนั้นก็มีพวกโพยทายผลพนันฟุตบอลออนไลน์

บอกว่าได้รับการแจ้งจากชาวบ้านนี่แหละ
บอกว่ามีการเล่นทายผลพนันฟุตบอลออนไลน
ตามสถานที่ต่างในเขตของอำเภอคลองหลวง
ทีนี้นายอำเภอก็เลยมีการประสานผนึกกำลัง

จุดที่หนึ่งเนี่ยนะคะไปที่อาคารพาณิชย์สามชั้นหลังตลาดไทย
พอเจ้าหน้าที่เข้าไปเห็นว่ามีนักพนันเข้าไปทายผลฟุตบอลออนไลน์ห้าคน
แล้วก็มีนางสาวมะยุรีบุญล้อม
นางสาวจิราพรขาวงรับเป็นคนดูแลโต๊ะพนันฟุตบอล
เจ้าหน้าที่ก็ควบคุมตัวผู้ต้องหาทั้งหมดนะคะไปสอบสวน
หลังจากนั้นค่ะก็ได้ไปบุกตรวจค้นโต๊ะสนุกเกอร์ไม่มีเลขที่
ภายในนิคมอุตสาหกรรมนวรรณคร
ก็ยึดเจ้าตู้สล็อตไฟฟ้าได้สองตู้นะ
แล้วก็บุกเข้าไปตรวจค้นโต๊ะสนุกเกอร์ไม่มีชื่อ
ซึ่งอยู่ในนิคมอุตสาหกรรมนวนครเช่นเดียวกันนะคะ
แล้วก็พบว่าด้านหลังร้านเปิดให้มีการทายผล
คือทายเลยพนันบอลออนไลน์ได้ด้วย
โดยมีการตรวจค้นที่ชั้นสองของร้าน
แล้วก็ไปเจอตู้สล็อตไฟฟ้าอีกสามตู้วางอยู่

แล้วก็นำตัวนายทวีปท่าดี
คนดูแลร้านไปสอบสวนที่อำเภอคลองหลวง
หลังจากนั้นก็จะส่งดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ